คิด วิเคราะห์ แยกแยะ เปาะ

ค่ะกลับมาแล้ว นะคะ อ่า เมื่อวาน เมื่อวานไม่ไม่รายการงดไม่เจอกันวัน ใช่ค่ะ ไม่ใช่นะ
แต่พี่ไป สองวัน แล้ววันอังคารเป็นไงวัน อังคารเป็นไง
ไปงานเปิดหนังไอ้นี่กัดกระชากเกียน
เข้าฉาย นะก็ เหรอ เจอไหม

ก็ถามหลาย ๆ เรื่องนะ แต่จะเน้นหนักเรื่องจียอน
นั่นน่ะสิกำลังจะถามมหากราบเขาถามไหม

เหรอ เปลี่ยนผู้จัดการคนเดิมที่ที่ตอนติดต่อเล่นหนัง
เปลี่ยนมาเป็นเป็นผู้ชายแต่นี่ผู้ชายมาดู

จบไปตั้งนานแล้วพอดีแบบว่า เห็นเห็นน้องบอกว่า โอเค

อยากคุยด้วยอยากมาขอโทษ อะไรอย่างเงี้ยยินดีไหม

มาพร้อมพานพุ่มกับธูปเทียนแพ

จริงเราเจตนาจริงเราสอนน้อง

ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่ฟังเสียงประชาชน ค่ะ

เข้าไปใน เฟซบุ๊ก มีแต่เรื่องรถกระบะ

ไม่ดูบริบทของคนไทยว่านั่งรถกระบะ

แล้วพอมีแคปให้เขาเขาก็นึกว่ามันมีที่นั่งก็ต้องนั่งได้

มีเรื่องกับผู้โดยสารไล่ลงที่ตอนแถวดินแดงไง อ๋อ

แล้วปรากฏพอมีคดีปั๊บก็มีเรื่องราวอื่นๆมาอีกเยอะแยะ

ในที่สุดเธอก็เลย มา มอบตัวค่ะนี่ไง
เนี่ยดูสินะเรื่องที่เธอดุ
เธอเอ่อใช้พรุสวาทวาจากับคนโดยสารเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เธอเข้ามอบตัวเรียบร้อยค่ะที่สนบางเขน
ก็ปรากฏเธอมีคดีปีสองห้าแปดเป็นคดีรักทรัพย์
แล้วก็ยังมีคดีไล่คนลงจากรถออกนอกเส้นทาง
ยังมีคดีเรื่องลักทรัพย์กว่า หนึ่งหมื่น บาท
มีโทรศัพท์มือถือและทรัพย์สินอื่นๆนะครับ
เธอพอหลังจากสอบสวนเสร็จเธอก็ขอโทษ
ขอโทษสังคม ขอโทษเพื่อนร่วมอาชีพ
เพราะตัวเองมีความรุนแรงบอกเลยว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนค่ะ
เครียดมาก ทะเลาะกับผู้โดยสารหลายครั้งหลายครา เออ เอ
เวลาถ้าไปที่ไหนที่รถติดก็ยิ่งเครียดมากเพราะอะไร
อยากจะส่งผู้โดยสารเร็วๆ จะได้ไปรับคนอื่นต่
ต้องหาเงินใช้หนี้ บอกปัญหาเป็นอย่างเงี้ยเออ
ทำให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะ เออ
แล้วก็เลยบอกว่า ไม่รู้ตัวเองมีหมายจับอื่นอยู่ด้วยเลย
ไม่ได้มอบตัวตั้งแต่เกิดเหตุอะเราไปฟังเสียงเธอหน่อยนะคะ

เสื่อมเสีย
ขอกราบขอโทษนะคะ

ลงมาในทุกอย่างงี้อะไรก็ต้องขายเงิน
ครอบครัวก็ไม่ประสบความสำเร็จทำธุรกิจก็มีปัญหาก็
บ้านก็โดนยึด รถอะไรที่เคยมีอะไรก็ต้องขายหมด จนที่ฉันต้องมาขับรถนะคะแต่ ฮะ
เป็นต้องรับผิดชอบครอบครัว และฉันก็มีหนี้ที่จะต้องรับผิดชอบอีก
มันทำให้แบบเครียดนะคะ
ซื้อยานอนหลับมากินเองนะคะ

เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยจะไปส่งผู้โดยสารจรัญสนิทวงศ์ อื
นี่พอเข้าไปในซอยรถติดเธอก็เลยเครียด
แล้วพอผู้โดยสารบอกนี่พาอ้อมเหรอ

แล้วก็ให้ผู้โดยสารลง
ผู้โดยสาร ก็ไม่ลงและไม่ยอมจ่ายเงินด้วยอืม

แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยผู้โดยสารก็ไม่พอใจ
เพราะมันการออกนอกทางสุดท้ายก็มีการจ่ายเงินกัน

ส่วนคดี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บอกลักทรัพย์

ก็ไม่เคยทำยอมรับว่าพกคัตเตอร์
เบื้องต้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหารักทรัพย์
เวลากลางคืนที่พื้นที่สนกลางเขบางเขน
ส่วนสนพหลโยธินก็แจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์กัก

ญาติประกันตัวไปแล้วค่ะสองแสนบาทนะครับอ่า
ซึ่ง background ของเธอเนี่ยอย่างที่พจน์พูด
เธอเป็นเศรษฐีนีนะคะเธอมี ฐานะ ใช่
เธอมีกิจการอาหารญี่ปุ่นอยู่ที่สีลม

เธอโทษว่าเป็นเหตุการณ์ประท้วงทางการเมืองเมื่อหลายปีก่อน
ทำให้ธุรกิจล่มจมธนาคารยึดบ้านราคา สิบ ล้าน

ก็เลยต้องมาขับแท็กซี่เลี้ยง ลูกตาม อืม

แล้ว ของเขาโดนเจอปัญหา อ่าฮะอืม

อ่างั้นเป็นงั้นก็มีส่วนทำให้เขาเจ๊งนะ

คือการที่เขาอ้างว่าเขาเครียด

ตกลงควรให้อภัยไหม
คือมันน่าจะควบคุมตัวเองได้นะ

เพราะธุรกิจแท็กซี่เป็นธุรกิจบริการ
การทำธุรกิจบริการถ้าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้

เพราะเราไม่รู้จะเจอผู้โดยสารแบบไหนถูกไหม ใช่

แล้วถ้าคุณเป็นคนที่ระงับอารมณ์ไม่ได้ไปเจอผู้โดยสารร้ายขึ้นมาคุณจะทำยังไง
มันไม่ใช่นับหนึ่งถึงสิบนะมันต้องนับหนึ่งถึงร้อยนะจะบอกให้ทำอะไรอ่า

อย่างอย่างพอเวลาพอเวลารู้ว่าตัวเองเป็นคนในลักษณะแบบนี้เนี่ย
มันก็น่าที่จะแบบว่าหนึ่งถ้าควบคุมตัวเองไม่ได้
สองเคยเคยทำงานเกี่ยวกับให้บริการคนด้วยก็คือเปิดร้านอาหาร

อ่าซึ่งในร้านอาหารมันก็อาจจะมีนะเด็กเข้าไปกินโปรยข้าวทำกับไอ้แก้วตกทำ จานตกสิบล้าน เออนู่นนี่นั่น ไม่อาจารย์แต่เขาโดนยึดบ้านไง จากเศรษฐีนีกลายเป็นไม่เหลืออะไรเลยโดนยึด บ้านสามีก็ทิ้งไป ก็ คือเครียดมาหลายอย่าง เคยรู้ไหมเจ้าสัวบาง

อยู่ได้เลยอะเขารู้จักคิด

ก็ใช่ไง ใช่ไงปัญหาคน เยอะๆรถติดๆอะไร

เมื่อก่อนเขาทำธุรกิจใหญ่โตมาก ใช่

ถ้าเกิดเสียสิบล้านแล้วเป็นอย่างนี้

เขาไม่ได้ไปเป็นลูกน้องใครไงอาจารย์

เขาก็ อันนั้นก็ เดินขาย แซนด์วิช ก็นั่นไงก็ต้องเลือกต้องเลือก อาชีพที่ตัวเองจะต้อง

นะคะคำว่าเสียจริต

มันจะพูดอ้างอย่างนี้เยอะใช่ไหม มันเครียดก็เลยตีเด็กอะครูบางคนบอกเครียดแล้วตีเด็กอะหรือบางคนก็รู้เท่าไม่ถึงการ ดาราชอบพูดนะพวก ดาราที่ทำอะไรไม่ดีชอบพูดรู้เท่าไม่ถึงการ ใช่ อ่าอืม อ่า
หรือบางคนก็จะพูดบอกว่ามีอาการทางจิต

พออันนี้ปั๊บทุกอย่างแบบเนียน
คนรวยคนจนอยู่ใต้กฎหมายเดียวกัน นะ เออนี่
คือบางทีเราชอบด่าคนรวยว่าใช้อภิสิทธิ์
บางทีคนจนก็อ้างอภิสิทธิ์เหมือนกันนะ อะถู

เพราะฉันจนฉัน ยังไปอยู่ใต้สะพานลอยได้เออ
เพราะฉันจนฉันถึงขายของข้างฟุตบาทได้ อืม

จะจะจนจะรวยก็อยู่ ใต้กฎหมาย เดียวกันก็ นี่ไ งเนี่ยแบบ

อาจารย์ว่าสังคมน่าจะให้อภัยไหม
แท็กซี่อะ นี่เขามีการทดสอบกันแล้ว
เขาเอาผู้สื่อข่าวไปยืนณจุดเดียวกัน

ใช่ ปรากฏว่าเป็น ยี่สิบ กว่าคันที่ไม่รับ
นกเขาอะ ถูกจับ ได้ โดน อ่า โดนกัดเลย ก็นี่ไง
ถูกจับได้แล้ว พูดเหมือนว่าตัวเองแบบว่าที่ว่าจะข่มขืนน่ะ

ถ้าผมไม่นั่นผมจะออกมารับใช้ชาติ

เพราะคนเขาชอบพูดว่าที่ไม่รับเนี่ยมีแค่
นี่ไงและหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่มันมีกันมันมีเป็นปัญหาได้เกิดทุกวันเลย
เราจะไปว่าเขามากเลยอะปิดเบรกกันตอนนี้ไปดู
คราวหน้าจะมีเรื่องของพระเอกที่โดนต่อว่าต่อขานในโซเชียลมีเดีย
อุ๊ย พ่นควันไปทั่ว
มากันเรื่องนี้ บ้าง นะคะก็เป็นเรื่องราวที่เราอยากที่จะลองวิเคราะห์ส่งไลน์ เข้า มาคุยกันหน่อย เล่ามาเล่ามา
กันนะคะคุณผู้ชมคะ เราลองมาวิเคราะห์พร้อม ๆ กันดีไหม
อ้าเป็นใครอุบอิบฟังไปก่อน
ก็มีส่วนที่จะร่วมกับเราได้นะคะ
เราลองดูซิว่าเขาคือใครอะไรยังไง
ถ้าสมมุติว่าถ่ายไม่ถูกก็ไม่ว่ากัน

เอาจะเฉย เออ เลยเลยไป

ดิฉันมีคดีเยอะแล้วค่ะ

ตลอดปีตลอดชาติเริ่มปีใหม่
ก็เริ่มคดีใหม่นะคะดราม่าสุดฤทธิ์
อยู่ดีทีเดียวเชียวดราม่ากันไป
ก็โอเคค่ะเอาอย่างนี้
เรื่องที่จะเมาเนี่ยก็คือนักร้อง
ดังสูบบุหรี่โอเคไหม
ไทยรัฐออนไลน์เปิดประเด็นเอาไว้ค่ะว่า
ต้องขอบอกเลยว่าเกิดจากเมื่อค่ำวัน
ก่อนนะฮะมีการจัดงานอีเวน
อยู่ที่หนึ่งนะโดยเฉพาะพระเอกหนุ่มร่างเล็ก ที่เป็นนักร้องดังไปร่วมงานด้วย
โดยไปในฐานะกรรมการแข่งขันประกวดเวทีวัยรุ่น ช่วงพักเบรกเนี่ยนะคะ
ก็คงจะแบบว่าคือมันคงจะแบบคันปากอะนะ อดใจไม่ไหวเราเข้าใจนะในลักษณะแบบนี้
ก็เลยต้องวิ่งแจ้นออกไปหน้าห้างเลยเพราะมันหาที่ไม่ได้หรือยังไงก็ไม่ทราบ
วิ่งไปหน้าห้างไปยืนสูบบุหรี่กาเลยทันทีนะตรงนั้น ก็คนเดินผ่านไปมาเยอะแยะเลยนะ
แน่นอนนะคะหน้าห้างคนต้องสูงแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าคนนี้คือใครอะไรยังไงใช่ไหม
น่าจะหาที่มิดชิดกว่านี้หน่อยดีไหมเพราะเรื่องของการสูบบุหรี่นี่เขาก็เป็นการรณรงค์อยู่แล้ว
คือเขารณรงค์กันอยู่เพราะฉะนั้นคนที่เป็นดาราเป็นนักร้องเป็น พิธีกรเป็นคนอ่านข่าวไม่ควรทำในที่สาธารณะ เออ
ถูกต้องซึ่งจริงหลายคนเขาก็ยังสูบบุหรี่อยู่นะแต่ตอนนี้เขาก็แอบแอบ
ไม่ว่ากัน หลบหน่อยดี ไหม อือ ใช่แอบแอบนิดนึงนะคะนี่ไม่เลยค่ะพ่นควันหน้าห้างอย่างนี้ไปเลยค่ะ
คือคงจะลงแดงนะคืออยากมากอะนะ อะเป็นดารานักร้องนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าเคยเป็นคนหนึ่งที่ร่วมรณรงค์การไม่สูบบุหรี่หรือเปล่าด้วย
นี่สิ นี่สิ อืม คือจริง ๆ แล้วเนี่ยนะสิ่งที่พี่เป็นห่วงคืออะไรรู้ไหม
หลังจากที่เขาทำอะไรตรงนี้ให้คนมาวิพากษ์วิจารณ์นะ คนชอบย้อนไปที่คดีเก่าด้วย ฮะ

ไม่บอก ไม่ บอก ดารา นักร้องตัวเล็กเตี้ย

ใช่แต่ไม่ว่าสถานที่ใดที่เป็นที่สาธารณะ
เขาจะจัดที่สูบบุหรี่ไว้ให้ ใช่
ถ้าจะสูบก็ไปสูบเป็นที่เป็นทางที่เขาจัดเอาไว้
คือจริงแล้วเนี่ยดิฉันก็โชคดีอย่างหนึ่งนะ

เลิกได้ค่ะเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนตอนเกิดมา
เราเห็นทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่สูบบุหรี่
แล้วก็ยุคสมัยเราเนี่ยผู้หญิงสูบบุหรี่เป็นเรื่องธรรมดามากเลย

ทั้ง ตึก นะไม่ใช่เฉพาะ นำทั้งตึกห้ามหมดใช่ ใช่

อย่างโรงเรียนนี่โรงเรียนมหาวิทยาลัยนี่ทั้งบริเวณเลยนะ

ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นคนของประชาชน

เมื่อคุณเป็นคนมีชื่อเสียงแล้ว
การไม่มีโลกส่วนตัวคือสิ่งที่คุณต้องจ่าย

พาแมวไปตัดไส้ติ่งเขาก็จะคุยกัน

แค่เดินไปซื้อผักนิดนึงก็ไม่ส่วนตัวแล้วฮะ
เรามาดูดาราดีๆที่เราชอบไหม เออมี

แล้วก็เอ่อมีคนเขาเล่าให้ฟังว่า
มีคนอยากถ่ายรูปกับเธอแล้วก็ไม่ได้ถ่าย
เธอขับรถผ่านคนคนนั้นเธอถอยกลับมาให้ถ่าย

ส่วนแอนพี่เคยเอามาทำโฆษณาให้กับกระทรวงศึกษา

ถ้าเป็นเป็นคนที่มีสัมมาคารวะ

ในชุดแอร์โฮสเตสของแอร์เอเชีย

โอ้ยสวัสดีเข้ามาทักทายค่ะแอนดี้

แต่น่ารักนะเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะมากเลย

พี่ติ๊กเจษฎาพรด้วย อืม

จิตใจดี เมตตาจริงใจ อ๋อ น้อง น้องออนนะคะ อืม

โอ้โหเขาเพิ่งจะเคลียร์ไป

แต่คนไม่เห็นด้วยนะไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล
อะไรก็ไม่รู้อะ อืมนี่รัฐบาลเขาถอยแล้ว
คือพี่เองเพิ่งเขียนบทความเสร็จไปวันนี้และจะลงวันอาทิตย์

เป็น เป็นมานาน แล้วพี่บอกมัน ต้องดู บริบท มันต้องดูบริบทของชีวิต
แล้วคนต่างจังหวัดใช้รถกระบะเป็นว่าเล่น
เขาใช้ เขาใช้อเนกประสงค์ขนของขนของและขนคน ใช้กันเยอะมาก
แต่จริงรถกระบะเนี่ยเขาห้ามห้ามห้ามให้คนนั่งข้างหลังเนี่ย
นั่งหลังกระบะนี่ขึ้นทางด่วนตั้งนานแล้วนะ
คือ กฎหมายมันมีแต่ในเมื่อเราไม่บังคับใช้กฎหมายเขาห้ามมานานแล้ว
และจู่ๆมาบังคับใช้กระทันหันโดยไม่มีช่วงเวลาไม่ได้

เพราะว่าคนต่างจังหวัด ใช้ รถกระบะพี่ต้องบอก ไงต้อง

ว่าเขาใช้รถเพื่อขนคนและขนของ

ถ้าใครนั่งแล้วต้องคาดเข็มขัดนะ

ทอมเป็นคนน่ารักจะตายไม่ใช่ทอมค่ะ

ถ้าสมมุติว่าทำในลักษณะนั้นแล้วก็ป้องกันตัวเอง

ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยบางครั้งนี่มันอาจจะไม่ได้แบบว่า

ไม่คือพี่ว่านะอย่างเช่นคนนั่งขอบเนี่ย
มันก็น่ากลัว คนนั่งห้อยขาอยู่ข้างหลัง ใช่
บางทีพวกก่อสร้างนั่งกันเป็นยี่สิบอะมันก็น่ากลัว
แต่ถ้าจะไปบอกว่าขนของห้ามขนคนของคนห้ามขนของไม่ได้

หนิงปณิตามาออกตัวแรงจับคนแอบอ้าง
เออ

จากที่แบบว่ามีปัญหาคือไปโพสต์โพสต์

ใจความได้ว่าไปตามจับโจรสงสารเด็กที่โดนแอบอ้าง
เพราะว่ามีคนไปแอบอ้างเป็นเป็นบริษัทของหนิง

ใช่นะแปลว่าเพราะว่านีโน่เขากับหนิงเนี่ยเขาเปิดบริษัททำละคร ใช่
ก็มีคนไปแอบอ้างว่าสามารถไปเล่นละครให้บริษัทของหนิงได้นะครับ อีเวนต์

เสือน้องเสือนะครับ ก็
ก็แบบว่า พอหลังจากนั้นก็น้องหนิงก็จับได้ก็โทรศัพท์ไป
คือในเสือเนี่ยเขาเสียไปห้าหมื่นเขาก็เลยต้องไปติดต่อกันหนิง

หนิงว่าอ้าวไม่รู้เรื่องมาก่อนเพราะ บริษัทหนิงไม่ เคยเก็บตังค์ฉันไม่เคยเก็บตังค์
สุดท้าย เออนายเติ้ลนายเสือก็บอกว่ารู้จักกับนายเติ้ลแล้วชักชวนเข้าวงการบันเทิง นี่ไง

ก็เลยว่าเป็นโอกาสได้ที่ถ้าทำงานแล้ว
ซึ่งไตเติ้ลบอกว่าโดยปกติแล้วเป็นที่รู้จักกันว่า
จะเข้าวงการบันเทิงเนี่ยต้องยอมมีความสัมพันธ์ด้วยเหรอ
นอกจากเสียตังค์ห้าหมื่นแล้วมีความสัมพันธ์ด้วยหรือไม่

ก็สงสัยว่ารายนี้ไม่ได้มีความสัมพันธ์และเอาห้าหมื่นแทน
โดยไนเติ้ลบอกว่าเงินดังกล่าวเป็นค่าดำเนินการพาเข้าวงการบันเทิง

ด้วยเหตุที่นายเติ้ลพูดจาน่าเชื่อถือแล้วก็มีรูปโชว์
เวลาเพราะว่าเขาชอบออกงานอีเวนต์น่ะ พอไปเจอดารา คนไหนก็จะ ไปถ่ายรูปรูป คู่ ใช่แล้วคนเขาเลยเชื่อ จากนั้นก็นำ เขาไปงานอีเวนต์แล้วก็ถ่ายรูป คู่ดาราค่ะ อัพ เฟซอัพเฟซ โอ เค
ด้วยเหตุนี้นายเติ้ลพูดจาน่าเชื่อถือรู้จักกับบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการหลายคนนะ

ซึ่งเป็นคู่สัญญาที่ทางบริษัททำไว้กับแคทริยามาราศี
โอ้โห ทำสารพัด เลย ไป เอามาได้ไงนะ โอ้โ ห อะไร นั่นน่ะ
ตอนเล่นละครมนต์เพลงผีบอกมาแอบอ้าง
ตนจึงเกิดความน่าเชื่อถือจึงได้ตัดสินใจโอนเงินไปให้
ห้าหมื่น ใช่นะครับ

หลังจากรู้เรื่องก็ได้โทรศัพท์ไปหาคนที่แอบอ้างก็ในเติ้ล
แต่เจ้าตัวอ้างว่าไม่รู้เรื่องถูกคนอื่นแกล้งแล้ววางสายไป
คนเราถ้าไม่คุยยาวเนี่ยรู้แล้ว
ก่อน ที่จะ โทรศัพท์หาผู้เสียหายทันที ว่าของจริง
พร้อมมุมขู่ว่ากำลังจะทำจะทำมันพังให้เงียบไว้

โทรไป หาคุณเสือ เลยว่าทำมันพัง ใช่ เออเอ
ก็พี่มาว่ายังไงดี
คนที่อยากเป็นดารามากๆเนี่ยระวังให้ดีนะ
เพราะว่า ความอยาก เป็นน่ะอือฮึเอางี้พจน์เป็นคนหนึ่งที่ปั้นดาราเยอะมาก

หนึ่งต้องมีความสัมพันธ์ด้วยสองห้าหมื่นตกลงพจน์เอาอันไหนคะ

คือจะบอกให้เลยนะคนสำหรับคนที่อยากเป็นดารา
ถ้าจะเข้าวงการเนี่ยมีแต่ได้ตังค์

เออไม่มีไม่มี ไม่มี
อันนี้เราสามคนกล้ายืนยันเลยว่าไม่มีแน่นอน

คนที่จะเข้าวงการก็คือจะได้เงินอย่างเดียว

พี่เนี่ยทั้งเข้าและรับถูกไหมเพราะพี่ทำละครด้วย เออ
ตอนเข้ามาพี่ก็ไม่เสียแต่ตอนพี่รับคนเข้ามาเล่นละครพี่ก็ไม่เก็บ
เหมือนกัน เด็กๆที่มาอยู่กับพจน์ก็ไม่เสียตังค์มีแต่ได้ตังค์ นะคะ
แต่ได้ตังค์เล่นหนังทีละหลายแสน มาโชว์ตัวก็หมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
มีแต่ได้ตังค์ไม่มีแบบมาเก็บห้าหมื่นโดน
เพราะฉะนั้นอยากจะบอกเด็กทั้งหลายนะคะ
ถ้าหากทะเยอทะยานอยากจะเป็นดาราอยากเข้าวงการ ถ้าหากเขาหลอกว่าจะต้องมีความสัมพันธ์ด้วย
หรือเขาหลอกว่าต้องเสียตังค์อย่าเข้าค่ะ

คุณพ่อคุณแม่สมัยนี้อยากให้เด็กเข้าวงการมาก

ใช่ จริง ๆ แล้วพ่อแม่เนี่ยอยากเป็นเพราะฉะนั้น

ความอยากเนี่ยมันจะทำให้เราถูกหลอกได้ง่าย
เพราะฉะนั้นลดความอยากซะแล้วก็ดูหน้าตัวเองในกระจก

ใช่ไม่ใช่เราเราเราเราเตือนไง

คุณยังดูสิอีกตั้งหลายคนที่หน้าตาไม่ดี

ในการแสดง พรสวรรค์เขามีพรสวรรค์
เขามีทักษะเขามีไหวพิษ

อย่างตุ๊กกี้เนี่ยโอ้โห

โกติอย่างเงี้ยเขามีอินเนอร์

ราะฉะนั้นเราต้องดูตัวเองด้วย

ถ้าเป็นดาราได้หมดแล้วใครจะดูอะ นะ

เช่น ถ้าเล่นตะกั่วตะกายตึกอาจจะได้
กายตึก หรือเล่นฝ่าดงตีนเล่นเป็นตอนที่ฝ่าแล้ว

พี่จะพูดอย่างนี้ เสมอเลย เออ อืม ก็แต่ข่าวแต่แต่บางคนคิดว่าเราสามารถดันให้เขาดังได้ เห็นไหม เป็น ป๋าดัน ก็แน่นอน
เราเนี่ยเหรอ ยังไงเขาก็คิดว่าเธอ สามารถ แต่เราจะดัน ใครเราจะดันใคร เราต้องเลือก

คือถ้ามันไม่มีพื้นฐาน ไม่ดันแน่นอน

เราจะดันคนที่เราคิดว่ามีเสน่ห์

เพราะพี่ว่าเราต่างคนมีประสบการณ์

มีพระเอกคนหนึ่งที่มาเล่นละครกับเรา
แล้วเราใช้คนกำกับถึง สี่ คนก็ไม่ work อะ
พจน์กำกับพี่กำกับแจ๋วกำกับ

ถ้าเธอเจอผู้กำกับสี่คนนี้ให้เธอเล่น

จริง ๆ คือพจน์เขากำกับแล้วพจน์เขาทนไม่ได้
เขาก็บอกพี่ต่อลองสิ

แล้วพี่ก็ลองสี่ผู้กำกับ
มันยังเล่นไม่ได้ ไม่ได้เลยอะ
หนูทนถึงเช้าเลยอะ

ดาราเนี่ยบอกเลยว่าดวงก็สำคัญ

จังหวะดวง จังหวะจังหวะ โอกาสเออ ใช่ทำไมไม่ได้เป็น อย่าไปดิ้นรนโดนหลอกง่าย
แบบไหนเชื่อได้ว่าบริษัทนี้จริงไม่จริง
ก็มีบริษัทใหญ่ๆนะ แกมมี่ เยอะแยะมากมาย
มีเยอะแยะ ต้องไปด้วยตัวเอง อะไรต่าง คนเรานะ
ไม่ใช่มีคนบอกแอบอ้างว่าฉันมาจากโพธิพัฒน์

อยู่ในมุ้งเนี่ยมันก็ใช่ ใช่จริง เขาโทรตาม นอนอยู่ในมุ้งเขาก็โทรตามให้เล่น

เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาคิด
เป๊ะแล้วก็ลาค่ะ ดิฉันขอลาไปสักสิบวันนะคะ